คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งธรรมเนียมปฏิบัติ
ที่ทำกันตลอดเลยก็คือบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้นำคอรมอได้นำผู้นำเหล่าทัพ
ไปรดน้ำดำหัวพลเอกเปรมเนื่องในวันสงกราน
แล้วพลเอกเปรมก็มีการอวยพร

ใครจะมองว่ารัฐบาลนี้เก่งไม่เก่งผมไม่ทราบ
แต่สำหรับผมขอยืดอกพูดได้เลยว่ารัฐบาลนี้ไม่โกง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้า

ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีรวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เข้ารดน้ำดำหัวเนื่องในเทศกาลสงกราน
ซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
ก็รู้สึกอบอุ่นใจมีความสุขมีความยินดี
ได้พบกับพลเอกเปรมประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
ที่ตอนนี้ก็ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ให้คำปรึกษากับทุกคนตลอดมา
ถือว่าเป็นความผูกพันจากการที่เป็นทหาร
ที่ถูกสั่งสอนว่าจะต้องทำเพื่อคนอื่นเสมอเป็นอันดับแรก
และจะทำรงสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ได้
ส่วนทางด้านพลเอกเปรมก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
แล้วก็บอกว่ายินดีที่ได้เห็นทุกคนได้ช่วยดูแลชาติบ้านเมือง
ซึ่งการรักษาวัฒนธรรมประเพณีก็เหมือนกับการรักษาชาติบ้านเมือง
ซึ่งมันมีบางช่วงบางตอนนะคะที่พลเอกเปรมเนี่ยพูดถึงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
รวมถึงมีอวยพรให้ทำงานให้สำริดผลมีคนชมเชยมีคนตำหนิน้อย
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนตรงนี้กันหน่อยค่ะ
ผมพูดกับเพื่อนๆเสมอว่า รัฐบาลนี้จะเก่งไม่เก่ง ก็ดูเองก็แล้วกัน
แต่ผมแน่ใจอย่างหนึ่งว่า รัฐบาลนี้ไม่โกง ยืดอกพูดได้เลยว่า รัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่โกง
ถ้าผมพูดผิด นายกก็ต้องไปจัดการ
ครับ
ขอขอบคุณที่ระลึกถึงกันมาโดยตลอด
ทีนี้บรรยากาศเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งพลเอกเปรมก็ได้สอบถามถึงอาการป่วยของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะได้ลาประชุมคอรมอ
เพราะว่ามีอาการปวดท้องแล้วก็อาหารเป็นพิษ

ก็จะนำทุกคนเข้ารดน้ำขอพรจากพลเอกเปรม
บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านศรีเสาเทเวศ

ก่อนที่จะเดินทางกลับนักข่าวก็รอถามเหมือนกันนะเนี่ย

แต่พลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้ตอบคำถามนักข่าว

ก็เห็นสีหน้าของพลเอกประวิทย์มีสีหน้ายิ้มแย้ม
โดยเฉพาะช่วงที่ยืนพูดคุยกับท่านนายก
ผู้บัญชาการทหารบกก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดีนะคะ

น่าจะเห็นเหมือนกันแล้วก็นักข่าวก็รายงานมาด้วย
ที่มือข้างขวาของพลเอกประวิทธิ์
มีผ้าสีขาวพันที่มือขวาไว้ครับ
แต่ว่าตอนป่วยบอกว่าท้องเสียใช่ไหม
คือไม่รู้ไงว่ามีอาการเจ็บมือหรืออะไรด้วยหรือ เปล่า เออ อืม ฮะ
เพราะว่าพลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้ตอบคำถามนักข่าวด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ